ส่วนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเหตุที่เป็นเหตุระทึก
กลางเมืองที่ยะลามีความวุ่นวายมากเลยนะคะ
เพราะว่ามีคนเอาวัตถุต้องสงสัยไปวางไว้
แล้วเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะต้อง

โดยตำรวจสภเมืองยะลาก็ได้รับแจ้งค่ะว่าพบวัตถุต้องสงสัย
เอาไปวางไว้บนทางเท้าอยู่ข้างถังขยะ
แล้วจุดที่เขาไปวางเนี่ยมันเป็นจุดแบบย่านชุมชน
คุณผู้ชมคือหลังห้างห้างโคลิเซียมยาลา
ระหว่างสี่แยกถนนเฉลิมชัยตัดกับถนนอุตสาหกรรม
อยู่ในเขตเทศบาลนครยะลานะคะ
พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแบบนี้ก็รีบไปตรวจสอบเลยค่ะ
แล้วก็เอามากั้นปิดเส้นทางการจราจร
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าอาวุธต้องสงสัยนะมันอันตรายหรือเปล่านะคะ
โดยจุดที่เกิดเหตุก็ไปพบวัตถุต้องสงสัย
แล้วก็มีด้ามจับพันผ้าเทปสีดำกับขวดพลาสติก
คือคล้ายกับระเบิดแสวงเครื่องแบบไป๊บอมค่ะ
ก็ต้องใช้ทั้งเครื่องมือทั้งสุนัขสงคราม
รวมถึงใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเข้าไปตรวจสอบ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ก็ทำลายวัตถุระเบิด
สอนศึกสอนชัยสวมชุดสูตรบอม
นำเครื่องยิงแรงดันน้ำยิงทำลายวงจรสองครั้งนะคะ
แล้วก็พอยิงทำลายเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปตรวจสอบค่ะ
อย่างที่เห็นก็คือเป็นระเบิดแบบไป๊บอม
ยังไม่ได้บรรจุดินระเบิดแล้วก็ยังไม่ได้ต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
คือที่ไปเจอเนี่ยเจอปูนที่มันอัดแน่นอยู่ในขวดพลาสติก
คนร้ายนำมาวางเอาไว้เพื่อต้องการที่จะป่วนสร้างสถานการณ์ก่อกวน

เจ้าหน้าที่ก็มีการยึดวัตถุระเบิดในพื้นที่ตากใบได้ สี่สิบ ลูก
รวมถึงขยายผลได้ของกลางอีกหลายรายการเลยนะคะ
ว่าคนร้ายก็น่าจะยังมีความพยายามในการก่อเหตุในเขตพื้นที่เมือง
โดยเจ้าหน้าที่ก็จะต้องเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่าง
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
เมื่อวานนี้ก็ทำให้คนที่อยู่แถวนั้นก็วุ่นวายแล้วก็โกลาหล